นี้ถือว่าเป็นแบบโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีเหมือนกันนะคุณชนะ
หลายคนอยากจะมองหาเรื่องของการเสริมดวงยังไงให้การเงินของเรามันปังในช่วงโค้งสุดท้าย
อยากรู้เคล็ดลับไหมคะว่าทำยังไงพบกับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในเรื่องของความรวยไม่เข้าใครออกใครเลยนะคะแม้ว่าคนที่มีฐานะธรรมดาในวันนี้
ก็มีโอกาสที่จะได้แจ้งเกิดเป็นเศรษฐีคนใหม่ในวันข้างหน้า
หากคุณมีความเพียรพยายามในการทำงานมากเพียงพอค่ะ
แต่เคยได้ยินไหมคะว่าสามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟันค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของดวงชะตาค่ะ
ในวันนี้นะคะหมอไก่จะมาเผยเคล็ดลับวิธีการเสริมดวงชะตาค่ะ

สำหรับเรื่องแรกเลยค่ะนั่นก็คือในช่วงระยะเวลาในการทำบุญนะคะ
จริงคุณสามารถทำบุญได้ทุกวันค่ะไม่จำเป็นต้องแบบจำกัดว่าเป็นวันไหนนะคะ
แต่ถ้าคุณต้องการที่จะทำบุญเสริมดวงทำบุญเอาเคล็ดอยากจะโชคดีจริงนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญได้ตั้งแต่วันนี้ยาวไปถึงวันที่ยี่สิบหกธันวาคมนี้นะคะ
เพราะว่าวันที่ยี่สิบหกธันวาคมนี้เป็นวันสุดท้ายที่ดาวจะมีการย้ายในจักรราศีค่ะ
ถ้าทำบุญในช่วงเวลานี้รับรองว่าดวงชะตาปังคูณสองแน่นอนค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะดวงดีปังคูณสิบนะคะหมอไก่ขอแนะนำว่าเวลาที่คุณไปทำบุญค่ะ
ควรไปทำบุญในวันเกิดของตัวเองนะคะเช่นคนที่เกิดในวันอาทิตย์
ก็ให้ไปทำบุญในวันอาทิตย์แบบนี้รับรองว่าดวงชะตาดีคูณสิบแน่นอนค่ะ
สำหรับเคล็ดลับการทำบุญเสริมดวงชะตาในเรื่องของการเงินนะคะอย่างแรกเลยค่ะ
หมอไก่อยากจะแนะนำมากเลยนั่นก็คือการทำบุญด้วยของเหลวค่ะ
เช่นในเรื่องของการซื้อน้ำสักสองแพ็คนะคะไปถวายวัด
หรือว่าในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับอาหารก็ได้ค่ะแต่ว่าอาหารนั้นต้องเป็นอาหารน้ำน้ำนะคะ
เช่นการตักบาทด้วยต้มยำแกงจืดแกงส้มก็ได้ค่ะ
เพราะว่าน้ำในทางโหลศาสตร์หมายถึงเรื่องของโชคลาภนั่นเองค่ะ
สำหรับวิธีการทำบุญอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำแล้วได้ผลแน่เลยค่ะ
นั่นก็คือการทำบุญตามอายุย่างของเรานั่นเองค่ะสำหรับอายุย่างนะคะ
นั่นก็คืออายุปัจจุบันบวกหนึ่งเช่นสมมติว่าอายุสามสิบปี
อายุย่างก็คือสามสิบเอ็ดปีนั่นเองค่ะสำหรับวิธีการทำบุญอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ที่ทำบุญแล้วเนี่ยได้อนิสงฆ์แรงมากเลยค่ะ
นั่นก็คือการงดทานเนื้อสัตว์ทุกวันเกิดหรือว่าทุกวันพระนั่นเองค่ะ
จากจะเป็นการทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาในทุกด้านแล้วนะคะ
ยังเป็นการเสริมดวงชะตาในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภอีกด้วยค่ะ
ไม่ว่าคุณจะทำบุญเสริมดวงด้วยวิธีไหน
หมอไก่ก็ขออนุโมทนาสาธุไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยขอบคุณหมอไก่ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับ
ลับดีในการเสริมดวงเรื่องการเงินให้ปังปังโค้งสุดท้ายแล้วยังไงขอให้ปังกันทุกคน